เปิดปากกับภาคภูมิ ผมมันเป็
คนจนทำอะไรไม่ได้เลยครับ เอาผมไปขังไว้เลยครับไม่ได้ไม่ได้สอบสวนแล้วครับ เดือดร้อนหลายอย่างครับเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องลูกที่เรียนหนังสืออยู่ครับ ต้องแฟนผมต้องดิ้นรนอยู่คนเดียวครับผมก็อยู่ข้างในที่ทั้งที่ผมไม่ได้ทำนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง เขาตกเป็นแพะ ในคดีที่ถูก
กล่าวหาว่าไปล่วงละเมิด
ไปอนาจารเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าขวบท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเมื่อ ช่วงปีหกสามนะฮะในช่วงเวลานั้นมีข่าวดังระดับประเทศนะครับคือข่าวของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกมุกดาหารที่หายตัวไป แล้วกำลังแบบปูพรมค้นหากำลังหากันแบบโอ้โห เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่กันเยอะแยะไปหมด

ที่ไปหากันว่าเอ๊ะใครจะพาน้องชมพู่ไปไหนอะไรยังไงหรือเปล่าไปทำอะไรกับเด็กหรือเปล่า
ตำรวจบอกแม่ไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าขวบ ถูกล่วงละเมิดทางเพศถูกอนาจารนะครับ
แล้วก็ไปจับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นชาวบ้านที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนี่แหละ
ก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีสุดท้ายนะฮะ ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ระหว่างเนี้ยเขาอยู่ในเรือนจำที่มุกดาหารเขาพยายามต่อสู้คดีว่าเขาไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
และศาลฎีกา พิพากษายกฟ้อง เขาต้องการมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมครับว่า
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นปีเนี่ยกับการติดคุกอยู่ในคุกในฐานะแพ้ในคดีตรงนี้เนี่ย
ใครจะรับผิดชอบเยียวยาให้กับเขาไม่ใช่แค่ตัวเขา ครอบครัวเขาด้วยทั้งลูกทั้งเมีย
ถูกสังคมตราหน้าลูกไปโรงเรียนก็ถูกล้อหาว่าพ่อไปก่อคดีแบบนั้นแบบนี้
วันนี้ เขาอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับรวมทั้งทนายความที่เข้ามาช่วยเหลือทางคดีนี้ด้วยนะครับ
ผู้ที่ตกเป็นแพ้ในคดีและวันนี้ต้องการมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม
คุณนรินเชื้อคมตาชาวบ้านกกอกที่มุกดาหาร ปัจจุบันอายุห้าสิบปีนะครับ
วันนี้มากับภรรยาก็คือคุณชนาภานะครับ และทนายรัชพลสุริสาครที่เข้ามา
ช่วยเหลือทางด้านคดีนะครับ สวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีครับนี่พี่นรินทร์นะฮะ พี่ชนาภานะครับภรรยาทนายรัชพล นะครับ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยถ้าย้อนไปก็คือ มิถุนายนหกสามใช่ไหมฮะ ยี่สิบ สวัสดีครับผม ค่ะ ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ฮะทนายรัชพล ผมจำได้ตอนนั้นน่ะ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีข่าวว่าตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ไป
ก่อคดีอาณาจารย์ล่วงละเมิดเด็กหญิงอายุห้าขวบ ครับ
มันมันเหมือนมีคดีซ้อนคดีอยู่นะขณะนั้น นะ ใช่ครับ
พี่พี่นารินวันนั้นจำได้ไหมมันเกิดอะไรยังไงขึ้นลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
วันนั้นวันที่ตำรวจมาเอาผมนะครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกสาม นะครับ
ช่วงนั้นผมไปถอนก้าช่วยพี่ชายกลับตอนมากินข้าวตอนเที่ยง
ก็เห็นตำรวจอยู่กับแฟนผมนะครับมาเชิญตัวผมไปที่สพกกตูมครับ
ว่าจะเอาไปให้ปากคำของน้องชมพู่เลยครับ
แต่ไปแล้วเขาไม่ว่าอย่างนั้นเขาให้ผมรับว่าทำอะไรกับหลานว่ะ
ผมไม่ได้ทำครับอ้าวแม่ของเด็กว่ามึงทำว่ะ
ผมไม่ได้ทำครับเดี๋ยวก็เอามึงไปนู่นก่อนว่ะ

คือทีแรกเนี่ยตำรวจมาที่บ้าน ครับผม
แล้วบอกจะขอเชิญไปสอบปากคำเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ที่หายตัวไปหน่อย

พอไปถึงสพกกตูม ครับผม
ที่เป็นพื้นที่เจ้าของพื้นที่ตรงนั้น ครับ
แจ้งข้อหา ที่ทำกับเด็กหญิงวัยห้าขวบเลย ครับ

ข้อหาอาณาจารย์เด็กครับ อนาจารย์เด็ก

ซึ่งเราตอนนั้นเรารู้ในใจอยู่แล้วว่าเรา
ไม่ได้ทำผมก็รับว่าไม่ได้ทำครับอืม
ผมจะบอกว่าเหตุมันเกิดที่โรงเรียน
แต่เขาไม่ให้ผมเล่าให้ฟัง

หืม อืม

ตอนนั้นตำรวจมาหาที่บ้านก่อนแล้วแล้วสามียังไม่อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ก็มามา
มาก็เจอพี่แล้วก็น้องสาวแล้วก็หลานอีกคน

เขาบอกว่าเขาเป็นผู้กองแบงค์ค่ะ
มากันสามนายแต่ก็ไม่ได้มาในในเครื่องแบบเนอะ
เขาก็ถามหาแฟนอยู่ไหม

เขาไปทำนากับพี่เขา

ก็ถามว่ามีมีอะไรไหมคะหัวหน้า
ไม่มีอะไรครับแต่เชิญไปอ่า
สอบปากคำเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นิดหน่อย
เดี๋ยวก็กลับแป๊บเดียวเขาบอกแบบนี้
แล้วหลังจากพอไปวันนั้นเสร็จเรียบร้อยที่โรงพักแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย

อยู่ที่ห้องคุมขังของสพกกตูมก่อนหรือว่า

ไม่ไปที่เป็นผมก็จำไม่ได้เป็นรีสอร์ทเหรอครับอ่า

ยี่สิบนะคะเอาไปไว้ที่สพกกตูมประมาณห้าโมงเย็นเขาก็ย้ายที่
ย้ายไปอยู่เหมือนกับเป็นเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นบ้านพักอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ

ก็ไป วัน ที่ไปวันที่ยี่สิบแล้วก็วันที่ยี่สิบสามก็ออกหมายจับยี่สิบสี่ก็นำตัวมาส่งที่สภ.สี่ วันครับ กกตูมค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้กลับไม่ได้กลับบ้านเลย แล้วไปฝากขังเลยปะ คือไม่ได้กลับบ้านเลยตั้งแต่นั้นไม่ได้กลับ บ้านเลย แล้วออกจากเรือนจำมาเมื่อไหร่ฮะเนี่ยศาลฎีกาที่ที่ยกฟ้อง ครับไม่ได้กลับเลยครับวันที่หกครับ หก หกกุมภา นี่เพิ่งออกมาเลยนะฮะตกลงแล้วไปอยู่ในเรือนจำกี่วันเนี่ย เมื่อวันจันทร์ที่แล้วครับเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยครับ ครับ ครับผม หนึ่งปีสามเดือนนะครับ หนึ่งปี
สามเดือน โอ้โห ทนายรัชพลเป็นไปยังไงมายังไง ครับผม
ตำรวจเขาถึงไปไปเอาตัวคุณนารินที่บ้านแล้วก็มามาแจ้งข้อหาเรื่องนี้ได้
คือต้องบอกคดีนี้นะครับตำรวจระดับตัวท็อปของสตชนะฮะ
เพราะว่าเป็นตำรวจชุดเดียวกับที่ทำคดีของน้องชมพู่
ท่านสุวัสด์แจ้งยอดสุขอดีตผบตรนะครับน่าจะเป็นคนแต่งตั้งตำรวจชุดนี้มานะครับ
แล้วก็มาทำคดีน้องชมพู่ ซึ่งไม่น่าจะพลาดอะ ครับ
เป็นระดับตำรวจที่อดีตผบตรแต่งตั้งมานะครับอ่า
ก็มาทำคดีนี้เอ่อมาทำคดีน้องชมพู่เสร็จแล้วเขาไปสืบเอ่
คดีที่เต่างอยก็พบว่าเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศ คือผู้ปกครองเข้ามาแจ้งความด้วยหรือว่ายังไง
หรือว่า ไป สืบมาแล้ว เขาไปสืบก่อน เขาไปสืบครับที่เต่างอยแล้วก็พบเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ยังไม่มีการแจ้งความเลยนะครับพอเจอคดีนี้ปุ๊บเขาก็เลยมาสืบมาถามหาทางผู้ปกครอง
นะครับแล้วเขาไปคุยกับเด็กหกชั่วโมง นะครับโดยที่คุยกันสองต่อสอง อืม
ไม่ได้มีสหวิชาชีพร่วมด้วยเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยสี่เดือนเนี่ย
เขาก็ย้อนไปนะครับว่าเหตุนั้นน่าจะเกิดประมาณสิบเก้ากุมภานะครับ
จนมามิถุนาสี่เดือนแล้วนะครับก็พาเด็กไปคุยกันหกชั่วโมงนะครับ
เด็กไม่เคยพูดอะไรมาก่อนเลยพอออกมาปุ๊บชี้พี่นรินทร์ได้นะครับ
ชี้ชี้จากอะไร ชี้จากรูปภาพ นะครับ
แต่กลายเป็นว่าเอ้ามาบอกว่าพี่นรินทร์เป็นคนทำ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยปิดปากเลยว่าใครเป็นคนทำอะไรยังไง ครับ
คือคือหมายถึงว่าชุดสืบสวนที่ลงไปเพื่อจะดูคดีน้องชมพู่เนี่ย ครับ
ไปไล่สืบสวนไล่ไปไล่มาแล้วเขา ไปรู้เรื่องว่าเอ้ย อ่า
มันเคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าขวบถูกล่วงละเมิดอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผมเขาไปเจอคดีนี้ขึ้นมาก็เลยลื้อขึ้นมา
ไปเจอโดยอะไรชาวบ้านบอกกันหรือว่า เขาไปเจอผลการตรวจของแพทย์
คือมีมีญาติเคยแจ้งอย่างเงี้หรือว่า
คือเวลาไปหาหมอเนี่ยครับ หมอก็จะระบุว่าเด็กคนนี้ถูกล่วงละเมิดทางเพศมานะ อ่า
เขาก็ไปค้นค้นแฟ้มประวัติไปสอบอะไรของเขาสอบสวน
แล้วพบเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเขาก็เลยหาตัวคนร้าย
อ่า อ่าน้องชมพู่ก็พักไว้ก่อนแต่เฮ้ย เด็กหญิงวัยห้าขวบคนนี้ อยาก อืม ครับ ใช่ครับ ครับคือเขาทำ คดีทางเพศด้วยคดียาเสพติดด้วยเพื่อหาผู้ต้องสงสัยในคดีของน้องชมพู่ ก็เลยต้องหาคนที่ก่อเหตุกับเด็กหญิงวัยห้าขวบคนนี้ คือใช่ครับ
เอาภาพของบุคคลต่างมาให้เด็กชี้
คือภาพมาประมาณสิบคนนะครับหนึ่งในนั้นคือพี่นรินทร์
ซึ่งพี่นารินเนี่ยเป็นญาติกับน้องผู้เสียหาย
อ่าเป็นเป็นเครือญาติกับเด็กหญิงห้าขวบคนนี้
มีความคุ้นเคยกันอยู่นะครับ ก็ไปทำงานที่บ้านใกล้ๆกันทุกวันอืม

เด็กก็รู้จักแค่คนเดียวอะแล้วรูปมาใครไม่รู้จัก
ก็ต้องเป็นการชี้นำได้ว่าเออน่าจะต้องชี้คนที่เขารู้จักคุ้นเคย
พอชี้คนนี้ปุ๊บก็เหมือนที่พี่นารินบอก

ก็เลยโดนเลยครับอันนี้เป็นสาเหตุที่โดน

ซึ่งเขาไม่ได้ตกเป็นผู้ไม่มีเหตุอะไรที่ต้องไปสงสัยเขาอะ
โดนข้อหาตอนแรกโดนโดนแจ้งข้อหากี่ข้อหา

แล้วทนายรัชพลเข้ามาตอนไหนฮะ ที่เข้ามา ช่วยเหลือก็ เข้ามา
คือเขาร้องขอมานะครับหลังจากที่ผมไปกกอก
นะครับก็ไปเจอเขาก็ร้องขอเบอร์จากน่าจะคุณแม่น้องชมพู่ก็ติดต่อมานะครับ

เพราะตอนนั้นทนายรัชพลก็ลงพื้นที่ไปที่กอกเหมือนกัน เพื่อไป ใช่ครับ

พี่พี่นารินพี่ชนะภาตอนนั้นที่ ที่สามีถูกนำตัวไปแล้ว เข้า
ตอนนั้นเราเป็นยังไงเรา มึนตึ๊บเลยไหมหรือเรา
คือคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะสับสนหมดเลย
คือเราเราเป็นกังวลแต่ว่ามันมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้
อยู่ๆก็มามาทำให้มันเกิดแล้ว
มันจะไม่เป็นไปเป็นแพ้ของคดีน้องชมพู่หรอเราก็คิดไปแบบนั้น
ได้ถามสามีไหมว่าตกลงทำหรือไม่ทำหรืออะไรยังไง
คือถ้าถามนะก็ถามถามย้ำและย้ำและย้ำอีกตอนที่เราเจอเนาะ
แต่เราก็มั่นใจอยู่แล้วว่าเขาไม่ทำอ่า
เพราะว่าแวดล้อมที่อยู่ก็เราก็มีลูกมีหลานเป็นผู้หญิงเยอะเด็กเยอะค่ะ
แต่ตอนนั้นมันเป็นโอ้โหผมผมจำได้เป็นข่าวเป็นข่าวแบบซ้อนข่าวขึ้นมาแล้วแบบ
คนไปกันเยอะตำรวจตำรวจนักคงนักข่าวแบบไปทำข่าวกันเยอะแยะไปหมด
ตอนที่ไปคุมตัว พี่นรินจากบ้านนะนะ พี่นรินตอนนั้นอะเอาละในใจละ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เราเชื่อเรารู้อยู่แล้วเราเชื่อมั่นในในตัวเราอยู่แล้วว่าเราไม่ได้ทำเนี่ย
เราพยายามบอกเขายังไง เพื่อจะให้เขาเชื่อเราว่าเอ้ยผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำได้
ได้พูดกับเขาไหมได้ได้แก้ตัวแก้ต่างกับเขาไหม
แก้ครับผมไม่ได้ทำครับ เขาพูดหลายครั้งเขาก็ไม่เชื่อผมหรอก
ว่าผมเป็นคนทำผมไม่ได้ทำ มึงปฏิเสธนะครับผมไม่ได้ทำครับว่ะ
วันที่ถูกฝากขังเข้าเรือนจำวันแรกเลยเนี่ย ตอนนั้นคิดยังไงบ้างในใจ
ผมก็คิดหลายเรื่องคิดถึงลูกถึงเมียผมแหละครั้งที่ผมไม่ได้ทำเนอะ
สงสารลูกเมียผมต้องน่ามีคนพูดใส่นะครับ
ท่านพูดถึงเรื่องการทำงานของตำรวจนะครับ
ในชั้นต้นเนี่ยก็บอกว่าการสอบสวนไม่เป็นไปตามลำดับขั้นตอน
มีพิรุธ ผิดวิสัยในการปฏิบัติหน้าที่ที่ตำรวจพึงกระทำนะครับ อืม
สารก็ค่อนข้างที่จะวินิจฉัยไปในแนวในแนว ทางการสอบสวนครับ อ่า
จากนั้นทางพนักงานเขาก็อุทธรณ์ต่อ
ใช่ครับอัยการก็อุทธรณ์ศาลชั้นต้นก็ตัดสินลงโทษนะครับ
วันที่ตัดสินพี่นรินทร์เขาก็มือสั่น
ผมก็เข้าไปคุยบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้

ใช่ครับผมก็ตัดสินว่าผิดจริงนะครับ
พี่นารินตอนนั้นพอพอสารอุทธรณ์ลงมาอย่างนี้ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ผมก็พูดอะไรไม่ออกเลยครับทำอะไรไม่ถูกเลยครับ คิดแต่
ถึงลูกถึงเมียทั้งที่ผมไม่ได้ทำต้องลำบากอยู่คนเดียวแล้ว

ก็ต้องสู้ต่อครับคือผมก็ต้องช่วยเขาเต็มที่ครับ
เพราะว่าผมเข้ามาตั้งแต่แรกผมสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำคือถ้ามีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์
หรืออะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ นะครับ ครับ
ผมก็คงไม่ช่วยถ้าเกิดว่าคิดว่าเขาทำผิดจริง
แต่ผมดูแล้วพอจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง

ตอนที่สู้จากอุทธรณไปดีกาสู้ด้วยด้วยเหตุผลอะไรฮะที่ไปหักล้าง

คือผมบรรยายไม่หมดเลยนะ
พูดตรงว่าเวลารายการไม่พอหรอก

เด็กเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทำไมไม่ร้องไห้

มันมีข้อสงสัยทุกอย่างเลย ครับ
เพราะว่ามันพอถามจี้เด็กเข้าไปเนี่ย

เอ้าไหนเล่าให้ฟังดิเกิดเหตุยังไงบ้าง

ซึ่งการสอบสวนนี่มันมีข้อสงสัยทุกอย่างเลย
ครับเราก็สู้ไปในแนวในแนวทางนั้น

สารท่านท่านท่านยกฟ้องท่าน

อย่างบ้านเนี่ยเขาเป็นแบบเปิดนะครับ

แล้วก็การที่จะเอารูปมาให้ชี้ตัวเนี่ยครับ

รูปนะฮะแล้วหนึ่งในห้าคือพี่นารินซึ่งเป็นญาติ

ทำให้เด็กเขาชี้ตัวคนพี่นารินได้โดยง่ายนะครับผมครับ

สำหรับผมเนี่ยเรียกว่าเบิกความเท็จนะฮะถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่

แล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่เด็กบอกว่า
ถ้าเราสารภาพไปถ้าเราพูดไปเนี่ย

ศาลก็ไม่เชื่อว่าเด็กจะพูดอย่างนี้ได้

แล้ว เอ่อเด็กก็พูดว่าถ้าเราพูดไป
ว่าใครเป็นคนทำเนี่ยนายจะปกป้องเราไหม

ทั้งๆที่ในสำนวนไม่ไม่ได้ปรากฏว่า

อืมครับสุดท้ายอะศาลท่านก็เลยยกฟ้อง

แต่ว่ายกฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้ยกฟ้องแบบว่าขาวๆเลย
เขาก็บอกว่ายกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องของการเบิกค่าเยียวยา อ๋อ
เพราะกระบวนการสืบสวนสอบสวนการนำมา

มันยังมีข้อที่มันไม่สมบูรณ์อยู่
ตามกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีหลักฐานที่มัดแน่นเนี่ยครับ

อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพักครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากยกฟ้องแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
และที่สำคัญคือในช่วงระหว่าง ที่ถูกคุมขังอยู่เนี่ย

ครอบครัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ แทบแตกสลายเลยนะฮะ
เมียแล้วก็ลูกที่อยู่ข้างนอกด้วยอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิกลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวของแพะในคดีล่วงละเมิดอนาจารย์เด็ก
ติดคุกไปหนึ่งปีสามเดือนสุดท้ายศาลดีกาท่านยกฟ้องนะฮะ
คุณนรินเชื้อคมตาและภรรยานะครับที่อยู่กับผมตรงนี้นะฮะ
พี่นารินฮะ ระหว่างทางหนึ่งปีสามเดือนเนี่ย
จากชั้นต้นมาอุทธรณ์มาดีกาเนี่ยกว่าจะยกฟ้องแล้วก็หลุดคดีออกมาได้เนี่ย
สารภาพออกมาเนี่ย หนึ่งปีสามเดือนที่ผ่านมาเวลาที่ ภรรยาไปเยี่ยมไปเยี่ยมกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ไปครับ ไปไปได้ไม่บ่อยค่ะ ไม่บ่อยเราก็ต้องทำงานใช่ไหม
เหลืออยู่คนเดียวแล้ว ปกติคือเสาหลักครอบครัว ครับผม
ตอนที่อยู่ในคุกตอนนี้มันมันคิดไปร้อยแปดเลยหรือเปล่าพี่
หรือ ความหวังของเราในใจเราเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
คิดร้อยแปดเลยครับ อืม คิดอยากออกมาทำงานหาเงินช่วยแฟนที่ไปทำงานอยู่แล้วครับผมนะ
อยู่ข้างนอกเป็นยังไงบ้างครับพี่ชนะภา
ก็ โดนเยอะค่ะเจ็บเจ็บเยอะ ส่วนมากส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการการทำมาหากินอะไรพวกนี้มันก็ทำไม่ได้เนาะในหมู่บ้าน

อายุเท่าไหร่บ้าง ก็คนโตน่าจะยี่สิบสองยี่สิบสามปีนี้นะคนที่สองก็น่าจะยี่
ก็น่าจะเรียนมหาวิทยาลัยทั้งคู่ ใช่ครับผม
อีกคน อีกคนเล็กก็เจ็ดขวบค่ะ เจ็ดขวบก็ปฐม
กรีดยางทำไร่ทำนานี่แหละค่ะ สวนกล้วยด้วยครับ
อันนี้ก็ขายและศูนย์ก็ให้แฟนผมขายไป เยี่ยมส่งลูกเรียนด้วยครับ
ไม่มีเงิน ใช้หนี้อีกด้วยครับ
คือพี่นารินเนี่ยจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเสาหลักของครอบครัว
พอติดคุกไป พี่ชนะภาต้องเลี้ยงลูกสามคน
ซึ่งกำลังเรียนทั้งนั้น แล้วเราต้องต้องทำยังไง

ก็กรีดยางค้าขายทำอะไรที่เป็นหนูก็ทำจนหมดเลยค่ะ
แต่ว่าเราเวลาเราค้าขายอีกอาชีพหนึ่งพี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเนอะ
ขายในชุมชนมันก็ขายไม่ได้

ก็มันเหมือนกับเราถูกสังคมตัดสินแล้วว่าเราเราเราเป็นครอบครัวที่มันไม่ดีไปแล้ว
คือขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่ใช่ว่าโควิดนะ

คนคนที่เขาเขาเชื่อเราเขาเชื่อเนอะ

ก็บางบางวันเอาจริงได้สุดก็แค่สี่ร้อย
บาทสี่ร้อยนี่คือยังไม่ได้หักค่าอะไรเลยมันก็มันก็ไปไม่ได้
กลางคืนมาพี่ก็ไปกรีดยาง
กรีดยางก็มันมันก็มีคนเหมือนไปไปดักซุ่มอะไรเราประมาณเนี้ย

แต่ก่อนไปกับผมคือลูกเข้าไปในเรือนจำแล้วก็ต้องได้ไปคนเดียว
ลูก ลูกโต สอง คนเนี่ย ลูกลูกคนคนโตกับคนกลางคือไปโรงเรียนที่ต่างจังหวัดแล้วเนาะลูกผมก็ต้องเรียน

ก็เหลือพี่กับคนเล็กเจ็ดขวบพี่ก็ต้องทิ้งลูกไอ้หกขวบเจ็ดขวบนอนอยู่คนเดียว

จนจนรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย
พี่ก็เลยพาลูกยายออกจากบ้าน

แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ คือมันมันหมดทางแล้ว ก็เลยต้องทิ้งลูกไว้กับ กับกับน้องสาวกับแม่
ก็มาทำงานที่ต่างจังหวัดทีนึง

ก็ขายส้มตำขายไก่ย่างพวกนี้ค่ะ
เพื่อหาเงินเลี้ยงลูก ส่งให้ลูก ใช่ ค่ะ
นี่ไม่รวมเงินที่ต้องไปสู้คดีให้สามีอีกใช่ไหม

ค่าประกันตัวค่าเดินทางค่าใช้จ่าย

เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ตัวเมียเองก็แทบไม่มีเวลาไปเยี่ยมผัวที่อยู่ในคุก

เห็นบอกลูกไปโรงเรียนเพื่อนก็ล้อเหรอ

ลูกคนไหนฮะโดนคนไหนโดนบ้างเนี่ย โดนทั้งสามคนเลย ทั้งสามคนเลยเหรอ
แต่จะไปหนักกับไอ้ตัวเล็กที่ที่เราที่เราสังเกตเห็นเนาะเพราะว่าคนโตเขาก็เริ่มเริ่มจะปรับได้
ตัวเล็กเนี่ยปกติเขาจะเป็นเด็กที่อยู่ในวัยล่าเริงแจ่มใสก็เป็นเด็กที่เงียบ
อืม ยังไงลูกมาเล่าให้ฟังว่ายังไงพี่
คือทำไมเขาบอกว่าทำไมชีวิตพวกหนูทั้งชีวิตพวกหนูพยายามทำตัวเป็นคนดี
คือไม่ได้เคยไปล้าลานใครทำไมต้องตอบแทนพวกหนูแบบนี้
มันมันไม่ไอ้นั่นเลยทำไมต้องต้องลงโทษพวกหนูด้วยการการเป็นแบบนี้ด้วย
หมายถึงเด็กไปโรงเรียนแล้วเพื่อนมาบอกว่าพ่อ
ก็จนจนมีความคิดว่าจะให้ลูกเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแบบไม่มีใครรู้เลย
เขามาหาว่าพ่อเราไปก่อคดีแบบนี้อย่างนี้

โอ้ตายแล้ว เวลาไปเยี่ยมพี่นาริน เล่าเรื่องราวที่อยู่ข้างนอกให้ฟังไหมฮะ
ก็พยายามไม่เล่า เพราะว่าคิดว่าเขาอยู่ข้างในเขาก็คงจะจะทุกข์ใจอยู่แล้ว
เราก็พยายามไม่เล่า ก็เก็บไว้คนเดียว
พี่นารินมารู้ตอนไหนเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้
มารู้ตอนเพิ่งออกมาแหละครับ ผมก็แฟนผมไป เยี่ยมผมก็ให้สู้สู้ต่อไปครับ
บอกแฟนผมสู้ๆต่อไปนะเดี๋ยวก็ ทั้ง จากวันผมก็จะได้ออกมา

วันที่ศาลฎีกาท่านอ่านคำ

ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
มีทนายท่านก็มากอดผมผมชั้นยกฟ้องนะผมก็ดีใจ
พี่ชนะพาไปฟังไหมวันนั้นที่ศาล
พี่อยู่ชนบุรีค่ะ
ทำงานหาเงินอยู่ครับผมก็เข้าใจว่าแฟนผมต้องดิ้นลนอยู่คนเดียวแล้วครับ

คือเจ้าหน้าที่ศาลโทรมาบอกผมนะครับ เพราะว่าอ่านตามหมายไม่ทันครับ
ส่วนใหญ่เขาจะอ่านก่อน เพราะฉะนั้นผมรู้คนเดียว ถ้าผมไม่ไปเนี่ยเขาจะไม่มีใครรู้เลยอืม
แล้วพี่นารินเขาจะออกมาแบบโดดเดี่ยวเคว้งคว้าง
ผมก็เลยต้องไปนะครับจากกรุงเทพเนี่ยไปเพื่อฟังคำพิพากษาของสารดีกา
ใช่ครับจริงๆฎีกาทนายเขาไม่ไปกันหรอก
แต่นี่เขาไม่มีใครรู้ผมก็ติดต่อเขาไม่ได้เพราะว่าปีกว่าไม่ได้ติดต่อกัน
ครับก็เลยก็เลยต้องไปเองไปฟังแล้วก็พอฟังเสร็จปุ๊บผมก็ขับรถมาบอกทางญาติเขาอีก
เพื่อให้ไปรับตอนเย็นเพราะว่าผมต้องกลับแล้ว ครับ
เจอหน้ากันเป็นยังไงบ้างเย็นวันนั้น
ก็ เราก็โล่งใจแล้วก็ดีใจเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเราก็ ก็ยังแคงใจอยู่
ยังแคงใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ให้ร้ายใครแล้วทำไมต้องต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย ทำไปเพราะ
จะรู้ว่าทำไปเพราะอะไร
มันเป็นคำถามที่ อยู่ในใจของ ของทั้งสองคนแล้วก็ ลูกด้วย ใช่ ครับผม ครับผ
ว่าเออทำไมเราต้องมาเจออย่างนี้ทำไมต้องมาแจ้งข้อหากับเราแบบนี้ ครับผม
เมื่อวานนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมครับทนายรัชพล ใช่ครับผมครับ

คือไปสามประเด็นนะครับเมื่อวานก็คือประเด็นแรกเนี่ย
ไปขอให้สอบสวนตำรวจที่ทำคดีนี้ นะครับอืม
เพราะว่าคุณเนี่ยไม่สอบสวนให้ชัดเจนไม่รอบคอบนะครับ
ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เอารูปพี่นรินทร์เขาไปชี้ทำไมอะ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีเลยนะครับ
อันนี้ศาลก็บอกแล้วว่าเป็นการชี้นำนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้สอบวินัยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างน้อยสองนายนะครับผม
ประเด็นที่สองก็คือถามหาความรับผิดชอบนะครับ
เมื่อเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยศาลยกฟ้องแล้ว
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีความรับผิดชอบยังไงบ้างนะครับ
แล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกแล้วอะเคส พวกเนี้ยครับ
คือทำมาแล้วมีแต่แพะแพะแพะแพะกี่คนแล้วอะนะครับ
อยากให้ทำงานแบบรอบคอบหน่อยเอาให้ชัดเจนว่าผิดจริงแล้วคุณค่อยฟ้อง
ไม่ใช่ว่ามีเหตุนิดหน่อยแล้วคุณไปฟ้องเนี่ย
ถ้าคุณซักเด็กดีนะคุณจะรู้ว่าพี่นารินเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ

เพราะว่าคนร้ายเนี่ยปัจจุบันยังลอยนวลนะครับ
ก็ยังจับไม่ได้สักทีมีปัญญาจับหรือเปล่า
ก็อยากจะถามหาทางสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
คือถ้าเด็กถูกกระทำแบบนี้เนี่ย
และสารยกฟ้องผู้ต้องหาที่คนจับแล้วก็ส่งฟ้องไปเนี่ย

ใช่แสดงว่า นี่ไม่ใช่ ตัวจริงใช่ครับคุณไปตามจับหน่อยนะครับคดีมันยังค้างอยู่ที่ยังไม่ถูกจับ
และที่สำคัญก็คือไอ้ช่วงปีสามเดือนที่ผ่านมา

หรือว่าครอบครัวเขา ที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องทุกข์ทรมานขนาดนี้เนี่ยครับ ครับ ใช่

นี่มันเป็นปัญหาของประเทศไทยนะไม่ใช่เคสนี้เคสเดียวนะ
แล้วโดยหลักเขาต้องต้องมีใครมาชดเชยรับผิดชอบเยียวยาเขา
ใหญ่ต้องไปฟ้องเขาเองนะครับพอฟ้องเสร็จปุ๊บถ้าชนะเนี่ยก็ได้ตังค์ไป
นะครับถ้าแพ้ก็ไม่ได้อะไรเลยก็ติดคุกฟรีไป
ครับอันนี้คือความจริงของประเทศไทย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาคุยกันเรื่องนี้ต่อนะฮะ
ตกลงแล้วใครต้องรับผิดชอบเยียวยาแล้วก็ชดใช้ให้กับเขาบ้าง
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อีกสักครู่กลับมาครับ ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับใครต้องรับผิดชอบ
หรือว่าชดใช้เยียวยาให้กับ คุณนรินที่ติดคุกฟรีไปหนึ่งปีสามเดือนบ้าง
ตกเป็นแพ้คดีอนาจารย์เด็กหรือว่าครอบครัวเองนะฮะ
เห็นคุณชนะภา พี่บอกต้องไปหาเงินมาช่วงประกันตัว
หรือว่าต่อสู้คดีอะไรให้กับสามีเนี่ย เสียเงินไปเท่าไหร่นะ

ใช่ไปยืมกับพี่น้องเลยค่ะ

ก็มันไม่ใช่แค่เราไม่ได้รับผิดชอบแค่ลูกเนอะ

ทนายรัชพลเรื่องของคดีที่ว่าจะฟ้องทางตำรวจเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวถามต่อแต่ว่าผมขอคุยกับทางกระทรวงยุติธรรมก่อนนะครับ

จะมีกองทุนยุติธรรมที่คอยช่วยเหลืออยู่
แต่ว่าในกรณีของคุณนารินเข้าหลักเกณฑ์หรือไม่อย่างไรนะครับ
ท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

ครับ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิทนายรัชพลและท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพคร

ครับท่านธนกฤษครับอย่างกรณีของคุณนรินทร์เชื้อคมตาเนี่ยฮะ
ถ้ารักษณะแบบนี้เนี่ยผม ท่านคงจะได้เห็นข่าวหรือว่าได้เห็นข้อมูลบ้างแล้วเนี่ย
มันเข้าหลักเกณฑ์ที่จะขอเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาชดเชยได้ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับคนที่จะเป็นผู้พิจารณาคือคณะกรรมการ ที่จะพิจารณาเรื่องนี้นะครับ
ของ กองทุนยุติธรรมนะครับจะเป็นคนพิจารณาแต่อย่างที่ ได้ได้ได้เรียนในเบื้องต้นว่าครับ
ทาง ผู้ที่เสียหายเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้สิทธิ์ในการยื่น คำร้องเข้ามาที่กระทรวงยุติธรรม
เวลากำหนดหนึ่ง หนึ่งปีนะครับส่วนเรื่องของการเยียวยาเนี่ยนะครับก็จะมี กรณีค่าทดแทนเนี่ยนะครับจ่ายจ่ายห้าร้อยบาทนะครับต่อวันที่มีการถูก ถูกจำคุกนะครับ
อันนี้เป็น โดยทั่วไปหรือจะเป็นค่ารักษาพยาบาล
หรือค่าฟื้นฟูสมรรถภาพใดก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับตัว
ทางผู้ที่ถูกจำคุกไปนะครับ แต่ประเด็นในเรื่องของเนื้อหา ครับ
ก็เป็นส่วนสำคัญที่คณะอนุกรรมการต้องพิจารณาในประเด็นทั้งหลายให้รอบคอบ
ว่าถ้าเข้าเงื่อนไขในกรณีที่ที่ ทางกองทุนยุติธรรมสามารถดำเนินการได้เนี่ยก็ก็จะดำเนินการ
เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์สำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าคำพิพากษา
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนะครับอย่างนี้ครับก็ก็ก็โดยทั่วไป
ก็จะพิจารณาในเงื่อนไขตรงนี้ เป็นหลักแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็
คงต้องดูเนื้อหาทั้งหมดนะครับเพราะว่าคำพิพากษาก็คงจะต้องดู รายละเอียดให้มันให้มันชัดเจนนะครับ
ยังไงก็ถ้าได้ยื่นแล้วหรือว่ายังไม่ได้ยื่นเนี่ยก็ให้รีบดำเนินการ
ครับ ก็มีมีกำหนดหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาในชั้นศาลฎีกาออกมาเรื่องของการยกฟ้องใช่ไหมครับ
มีกำหนดภายในหนึ่งปีนะพี่นะยังไงเดี๋ยวรีบไปยื่น
สารท่านยกฟ้องด้วยเหตุผลแบบไหนอะไรยังไง
ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นส่วนสำคัญที่ทางทางอนุกรรมการเขาจะต้องพิจารณาเนี่ยครับ
ก็ ยื่นได้ทั่วประเทศนะครับถ้าสะดวกตรงตรงไหนก็ไปที่ยุติธรรมจังหวัดนะครับ
ก็จะได้ดำเนินการเรื่องนี้ให้แต่ว่า ในเบื้องต้นก็คงได้ได้ได้ประสานกับทางยุติธรรมจังหวัดไว้แล้วนะครับ
ถ้าหากว่ามายื่นเมื่อไหร่ก็จะรีบพิจารณาเรื่องนี้ให้ทันทีครับ ครับ
ท่านธนกิจครับอย่าง ถ้าคำพิพากษาที่ศาลท่านยกฟ้องเนี่ยท่านระบุในแนวลักษณะที่ว่าการสืบสวนสอบสวนเป็นไปโดยมิชอบ
มีการลัดขั้นตอน วิธีการไม่ถูกต้องแบบนี้เนี่ย แล้วก็ยกประโยชน์ให้กับจำเลยลักษณะแบบนี้
อันนี้ถือว่าเข้าข่ายเข้าเกณฑ์ไหมครับ
ก็ต้องคณะกรรมการพิจารณาแหละครับว่าประเด็นอะไรที่เป็นเป็น ข้อกำหนดหรือระเบียบที่กำหนดเอาไว้ในทาง กฎหมายนะครับว่า ครับ
อันนี้ถ้าเป็นในลักษณะ การพิพากษาในในแนวแบบนี้ก็ ก็ไม่เข้าเงื่อนไข
หรือจะเข้าเงื่อนไขเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดตรงนี้ให้อยู่ครับ

แต่แต่อย่างไรก็ตามก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าคงต้องดูในเนื้อหาให้ละเอียดว่า
ถ้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดหรือว่าสารมองว่าเรื่องนี้เนี่ยจำเลยเนี่ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวจริงๆหรืออย่างไรเนี่ย
นะครับก็คงจะดำเนินการเรื่องนี้ให้อยู่แล้วครับ
ครับอ่าเดี๋ยวก็ ครับท่านครับ
ครับก็คงให้ให้ทางทาง ผู้ผู้ที่ มีความประสงค์เนี่ยนะครับให้ยื่น คำร้องมานะครับก็จะรีบดำเนินการให้ครับ ครับ ได้ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับแล้วก็คำแนะนำด้วยนะครับ
ได้ครับยินดี ขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับ

ครับท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะ
เพราะฉะนั้นพี่นารินพิชนาภาหนึ่งก็คือมีเวลาภายในหนึ่งปีนะ
ครับนับตั้งแต่คำพิพากษายกฟ้องวันที่หกกุมภาใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ ต้องไปยื่นเรื่องที่ยุติธรรมจังหวัดหรือจะมายื่นที่ส่วนกลางก็ได้
หลักเกณฑ์ก็มีเงินชดเชยเยียวยาตามเวลาที่พี่ต้องตกเป็นแพ้แล้วก็ติดคุกอยู่เนี่ย
วันละห้าร้อย ใช่ไหมที่เหลือเป็นค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างนานา
แต่เรื่องของจะเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยคณะกรรมการเขาต้องไปพิจารณาอีกทีหนึ่ง

คือมันต้องไปดูเนื้อหาใช่ไหมรายละเอียดปลีกย่อยนะ ใช่ครับ
คือเท่าที่ผมศึกษามาเขาบอกว่าถ้าเป็นแพะขาวเลยเนี่ย
คือสารตัดสินว่าไม่เกี่ยวเนี่ยได้แน่นอน
แต่ว่าถ้าศาลบอกว่ายกประโยชน์ให้จำเลยเนี่ยก็ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่ง
แพ้ขาวก็คืออย่างอย่างที่ท่านธนกิจบอกคือ
ไม่ เกี่ยวข้องเลย อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มี ส่วนรู้เห็น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้กระทำความผิด
แล้วคนไม่มี ถ้าลงมาชัดเป๊ะอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่มีปัญหาเลย

แล้วคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมันจะมาในในคดีได้ยังไงครับ
ผมว่าน่าจะแก้ไขระเบียบพวกนี้บ้างนะฮะ
คือตรงนี้ก็เลยเลยยังไม่แน่ใจว่าคณะกรรมการจะพิจารณาอย่างไร
เพราะว่าเหมือนกับ

ก็เดี๋ยวผมทำหนังสือชี้แจงให้นะครับ
เหตุที่เรามาเกี่ยวคดีเนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากการชี้นำ
ครับ อันนี้ทางยุติธรรมนะ
แหละ ทั้งสองคนแล้วก็ลูกเขาด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเมื่อวานที่ไปยื่นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทางสตชว่ายังไงบ้างฮะ ครับ ครับ คือเขาก็รับเรื่องไว้เฉยๆนะครับตามธรรมเนียมอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเขาผมเข้าใจอะเขาต้องไปตั้งกรรมการมาพิจารณาอะไรอีกนะครับแต่ว่าในเนื้อหาในคดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวคงต้องมีการ

แต่ว่าชนะแพ้เนี่ยเดี๋ยวศาลตัดสิน แต่ผมก็เชื่อมั่นนะครับเพราะว่าคำพิพากษาเขียนชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเข้าข่ายในเรื่องของการชี้นำพยาน นะครับอืม
เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะเรื่องฟ้องนะ พี่นรินทร์วันนี้ อยากบอกอะไร กับสังคม หรือว่าชาวบ้านในพื้นที่ หรือคนที่รู้จักเรา หรือคนที่เห็นข่าวเรามาตั้งแต่วันแรกที่เราถูกตำรวจไปคุมตัวที่บ้านบ้างเนี่ย ครับ
ผมก็อยากบอกให้ตำรวจทำคดีที่ดีอย่าทำกับครอบครัวเหมือนครอบครัวผมถ้าเขาโดนมันก็เหมือนผมแหละครับ
ยังจำได้ไหมตำรวจ สามสี่คนหรือกี่คนนะที่ วันนั้นมาคุมตัวเรา
จำได้ครับจำได้อยู่แต่ไม่รู้จักชื่อเขา
ถ้าเขาดูอยู่อยากฝากอะไรถึงเขาไหมครับ
ก็ฝากให้ อย่าทำเหมือนที่ผมพูดแหละไม่ต้องทำต้องทำดีๆคดีดีๆเนี่ย ต้องหาหลักฐานให้มันชัดเจนซะก่อนยังจับครับ

แล้วหลังจากที่ออกมาเมื่อหกกุมภาพันธ์นี่ได้ อันนี้ได้กลับบ้านเลยไหมฮะได้กลับไปที่บ้านที่

พี่ชนะภาก็กลับไปอยู่บ้านแล้วไม่ต้องไปอยู่บ้านที่อื่นแล้ว
ค่ะก็ลูกก็กลับไปพี่ก็ยังทำงานอยู่ค่ะ อืม
ชาวบ้านเขาว่ายังไงบ้างฮะในพื้นที่
ผมก็ยังไม่ได้คุยเขาเลยครับ มาก็อยู่ในบ้านเลยครับ
ยังไม่ได้ออกไปเจอเพื่อนบ้านญาติพี่น้องอะไรเลยเหรอ?
มาอยู่พี่น้องมาอยู่มาผูกแขนผูกอะไรให้ผมนะครับ อ๋อ

น้อยใจบ้างไหมเนี่ยตอนที่เกิดเหตุ ที่เราถูกมองผิดผิดหรือว่าไม่มีใครเชื่อเราเอง

วันนั้นก็พยายามบอกเต็มที่แล้ว

น้อยใจ ทั้งที่เราไม่ได้ทำทำไมต้องเอาเราไป อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม
ต้องเอาเราไปขังไว้นะผม
ทั้งที่ผมก็มีครอบครัวมีอะไรอยู่เลี้ยงครอบครัวอยู่ดีทำไมมาเอาผมไป
ก่อนสารชั้นต้นจะตัดสินคิดฆ่าตัวตายมาแล้วฮะ

ตอนนั้นยังอยู่อยู่ในเรือนจำใช่ไหม
ไม่ก่อนที่ศาลชั้นต้นเลยจะ ตัดสินน่ะแกก็ จะฆ่าตัวตายผมคิดว่าแกคงไม่ค่อยเชื่อมั่นในระบบ ไม่ไม่คือช่วงนั้น ประ กันตัว ตอน
ตอนนั้นได้ประกันตัวออกมาอยู่ที่บ้านหรือเปล่าใช่ไหม
เพื่อระหว่างที่สู้คดีในศาลชั้นต้น

ก่อนก่อนจะไปฟังสารตัดสินเนี่ยแกก็จะฆ่าตัวตายไปรอบนึง

ทำไมเราไม่เชื่อมั่นในตัวเราเองเลยเหรอก็เรา
เชื่อมั่นอยู่แต่เขามันคิดมากอะผมก็เชื่ออยู่มั่นแต่เราไม่ได้ทำแต่

เราพยายามยื่นเอกสารเข้าไปแต่รู้สึกว่าการที่เรายื่นเอกสารยิ่งยิ่งเหมือนกับว่า
ทำให้เจ้าหน้าที่เขาน่ะมีเกาะกำบังขึ้นมีมีมีช่องทางที่ที่เขาจะ ดักเราไว้ไม่ให้เราเข้าเข้าไปพิสูจน์

คือคือเหมือนกับว่าเหมือนกับเขารู้ว่าเรามีหลักฐาน
แล้วเขาก็เลยเกิดน้อยใจว่าคงจะไม่มีคงจะทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
คือไปหาหลักฐานมาแล้วว่าสิบเก้ากุมภาวันที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
คุณก่อเหตุวันนั้นวันนี้เวลาเท่านี้ อุตส่าห์ไปหามาว่าวันนั้นวันนี้เวลาเท่านี้ ครับ
ผมอยู่ที่นี่ ผมอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่กับเด็กเลย ครับ ครับ ครับ
ก็ไปดูไปขอ ใช่เจ้าหน้าที่ก็ตีตกหมดอย่างเงี้ยเหรอครับ
เขาไม่รับเลยเอาไปยื่นให้เขาก็ไม่
วันที่พี่ไปขอส่งหลักฐานว่าเนี่ยวันที่สิบเก้าน้องเขาไปโรงเรียนนะ
ดีโอก็มีนะอะไรก็มีเพจโรงเรียนเขาก็ลง
ตำรวจที่กกตูมก็ไม่รับเลย
น้องหมายถึงน้อง น้องห้าขวบ ซึ่งไม่ได้อยู่กับคนนี้ น้องผู้ใช่
เพราะน้องเขาอยู่ที่โรงเรียน แล้วเขาจะไปทำได้ยังไง ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ตำรวจก็ไม่เอาหลักฐานเราเลย ไม่เอาครับ ไม่เอาเลย
ตอนนั้นผมไม่อยู่ยังไม่ได้เข้ามา ครับอืม
ติดปัญหาเยอะนะครับไปเวลาจะไปยื่นเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ

เราร้องขอทนายกับตำรวจก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณที่จะร้องได้
แต่ว่าสพเราไม่มีทนาย
เหรอ แล้วตอนแรกทนายที่ไหนมาช่วยอะ ค่ะ
พี่ก็เขาก็แนะนำให้ให้ไปสภาไปขอทนาย
พอไปถึงมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด

ล็อกประตูก็ ก็ ก็ว่าก็เหมือนกับพูดเสียดสีทำให้ให้เรา
คือเราไม่เข้าใจว่าเอามันเป็นแบบนี้เหรอ
สภาพมันเป็นแบบนี้เหรอไม่ได้คอยช่วยเราเหรอ

ยังไงก็ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเรื่องการเดินหน้าต่างนะครับ

พี่นารินสุดท้ายจริงเลย
อยากมีอะไรจะพูดความในใจหน่อยไหมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง
พูดให้แฟนผมพูดผมพูดไม่เก่งนะครับ
ก็สุดท้ายเนาะค่ะเนาะก็จะขอบคุณทนาย
ขอบคุณมากถ้าไม่มีทนายก็คงจะไม่มีวันนี้ขอบคุณรายการด้วย

ยินดีเป็นสื่อกลาง น้องนักข่าวทุกคนด้วยนะคะที่ช่วยในตอนนั้น
แล้วก็ขอบคุณชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างเราที่เขาเป็นกำลังใจให้เรามาตลอด
หวังว่าทุกคนคงเข้าใจแล้วก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณ จริงๆครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับ

เปิดปากกับภาคภูมินะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง